ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกกันบ้างนะคะ
ตำรวจได้คุมตัววัยรุ่นที่ไปบุกบ้านคู่อริ
ก่อนที่จะสาดกระสุนใส่แต่ว่าถูกพวกเดียวกันจนเสียชีวิตเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพยืนยันค่ะว่าไม่ได้ตั้งใจยิงรุ่นน้อง
อ้างบอกว่าเห็นคู่อริออกมาก็กลัวถูกยิงใส่

ขณะที่ทางด้านของแม่มือยิงก็สงสัยด้วยนะคะ
ว่าจะมีวิถีกระสุนมาจากกลุ่มคู่อริด้วยหรือไม่
ติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
แล้วสัญชาติยานคนมันก็ต้องป้องกันตัวก่อน
แบบ ทะแยงทะแยงหน่อยครับ คือจังหวะนั้นเราเห็นไหมว่าน้องนิวเนี่ยเขาขับมาพอดี ไม่ไม่
ไม่เห็นครับถ้าเห็นผมก็ไม่ยิงหรอกไม่มีใครอยากฆ่าน้องตัวเองหรอกครับ
ก็ตอนแรกผมก็จะไปบวชจะติดคุกจะไปบวชไง
ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว ไม่รู้จะพูดอะไร
ทำไปแล้วเรื่องมันเกิดไปแล้ว
มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วเราทำไง

คำสารภาพจากนายราเมฆทิพโรธ
หรือนายสุนวัย ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ก่อเหตุยิงปืนพลาดใส่รุ่นน้อง

ขณะซิ่งรถจักรยานยนต์บุกถิ่นคู่อริ
ที่หมู่สองบ้านป่าคายตะบนบ้านยาง

จากที่ตั้งใจว่าจะยิงใส่คู่อริของนายลิฟต์

ที่มีเรื่องกับวัยรุ่นบ้านป่าคาย
เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ก่อนมาชักชวนให้นายสุนช่วยเคลียร์ปัญหาให้
ยืนยันว่าเห็นวัยรุ่นอีกฝ่ายเดินออกมาหน้าบ้าน

ก่อนพลาดไปถูกนายนิวรุ่นน้องในแก๊งเสียชีวิต
ขณะที่นางกาญจนาทิพโรธแม่ของนายสุน
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายแอบนำปืนออกจากบ้านไป

รุ่นน้องอีกคนมาชักชวนให้ไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวให้

ขณะที่ในลิฟต์เพื่อนร่วมแก๊งที่เป็นต้นเหตุเรื่องนี้
กลับปฏิเสธว่าไม่รู้จักลูกชายของเธอ
ตัวรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยังเคลือบแคลงใจที่วิถีกระสุนปืนว่าอาจไม่ใช่ของลูกชายทั้งหมด อยากจะขอโทษว่าที่ลูกเราทำไปอย่างนั้นนะ
จะว่าจะพูดคำว่าไม่ตั้งใจมันก็ไม่ได้
เพราะว่าคนตายไปแล้วจะพูดยังไงก็ได้

เพราะว่าเขาดูในในวีดีโออะ
ก็รู้อยู่ว่ามันยังไงเออมันยังไง

ตั้งแต่ยังไงเราก็ขออโหสิกรรม
ขอโหสิกรรมให้ลูกเราด้วย
ขออโหสิกรรมให้แม่เราด้วย
แต่เขาอะดีดีมากเลยเขาก็ไม่เขาก็บอกแล้ว
ตอนไปคุยกันนะเขาบอกแล้วว่า

เพราะว่าลูกเขาก็อย่างนั้นเขาก็รู้

ในคลิปในคลิปที่ข่าวเขาออกมานะนะ
เราก็ดูว่าเอ๊ะมันยิงขึ้นฟ้า
แล้วมันไปจังยังไง

โดนข้างซ้ายคอขาได้ยังไง
เราถามมันว่าหนูยิงกี่นัด

หนูยิงประมาณสองถึงสามนัด

แล้วมันไปมีห้าลูกได้ยังไงมันก็สงสัย
ขณะที่พี่สาวของนายนิวผู้ตาย
หลังทราบเรื่องว่าในสุนเข้ามอบตัวแล้ว
ก็รีบจุดทูปบอกดวงวิญญาณของน้องชายให้รับรู้

รับว่าก่อนหน้านี้โกรธแค้น

เพราะวันที่น้องชายถูกยิงต่างพากันขับรถหนี

ปล่อยให้น้องโดนยิงนอนเสียชีวิตกับพื้น
ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะขอโทษ

แต่ก็ไม่ได้ทำให้น้องชายของเธอหวนกลับมาได้
ตำรวจสพวัดโบดนำตัวในสุน

ก่อนควบคุมตัวไปหาอาวุธปืนออโตมิติก
ขนาดจุดสองสองที่ซื้อมาจากทางออนไลน์

หลังจากนี้จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติม

มีความผิดเข้าข่ายร่วมด้วยหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน